คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันดีเก่าดีกว่ากับข่าวนี้

ฉันไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้ฉันเห็นกล้ามเยอะไปนิดนึง

อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเนี่ยหลายคนกลัวยิ่งกว่าคือ

หลายคนกลัวเหลือเกินค่ะก็เลยกระทบกับคู่รักนะคะ
ที่กำลังจะมีงานวิวาคู่แรกค่ะพี่จิ๊บวัสสุแล้วก็จ๊ะจ๋าพิมรตาค่ะ
นี่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะจ๊ะเออขอแต่งงานตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ
พอมาปีนี้ก็เจอโควิดยาวทั้งปีเออจนตอนนี้นะคะ
ว่าที่เจ้าบ่าวก็แบบมึนตึบจะเอายังไงดีเนาะกับชีวิตนะคะ
แต่คาดว่าไม่นานเกินปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออนะคะ
ว่าที่เจ้าสาวน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจะมีงานแต่งแน่นอน
กำลังคุยกันอยู่ครับครับเพราะว่ามีจะเรียกว่าเหตุการณ์
ทำให้ต้องขยับต้องเลื่อนกันมาล่าสุดนี่ก็เรื่องของของโควิดของอะไร
ก็อยากจะให้มันทุกอย่างนิ่งจริงซะก่อน

ใช่ใช่ครับอย่ากาดตกครับอย่ากาดตก

ครับสองศูนย์สองหนึ่งก็ยังไงปีหน้าแน่นอน

ผู้ชายเขาบอกแล้วว่าปีหน้าแน่นอน